คุณผู้ชมฮะเปิดคลิปกันต่อนะครับ
คลิปเหตุการณ์นี้ฮะเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เพราะว่ามีกลุ่มคนงานเขากำลังทำงานอยู่
ปรากฏว่าอดีตนายจ้างบุกมาถึงที่ทำงานตรงนี้
พยายามจะฉุดกระชากลากถูอดีตลูกจ้าง

คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยแล้วเดี๋ยวจะบอกนะฮะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
นี่ฮะจุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นในร้านค้าส่งไก่สดแห่งหนึ่ง

คือลูกจ้างของร้านค้าส่งไก่สดเนี่ย
เขากำลังทำงานกันอยู่แล้วสักพักคุณจะเห็นนั่นน่ะ

ซึ่งเราชี้ลูกศรเป็นผู้เสียหายนะ

แล้วปรากฏว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งเดินมาครับ
พยายามจะบุกเข้ามาภายในร้านแห่งนี้
ซึ่งมีพนักงานหลายคนเขาก็คอยกันท่ากันทางให้อยู่คุณ

แต่สุดท้ายสามารถประชิดตัวอดีตลูกจ้าง
ซึ่งเป็นผู้หญิงผมยาวที่รวบผมไว้นะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
แม้ว่าเพื่อนพนักงานหลายคนจะพยายามขัดขวางเอาไว้
แต่ก็ทนแรงของอดีตนายจ้างซึ่งเป็นผู้ชายไม่ไหว
เพราะว่าตัวใหญ่แล้วก็แรงเยอะนะครับ
กระทั่งเข้ามาฉุดกระชากตัวสาวอดีตลูกจ้างออกไปจากร้าน
หลังจากนั้นมีการทำร้ายร่างกายกัน

ในลักษณะคือสามรุมหนึ่งเลยนะคุณนะ
รุมหนึ่งนะฮะมีชายสองคนมีหญิงหนึ่งคนนะครับ
หลังเกิดเหตุสาวอดีตลูกจ้างได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะ
แล้วก็กลัวกลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรม
เพราะสองผัวเมียที่บุกเข้ามาเป็นอดีตนายจ้าง

จึงไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสพนครศรีธรรมราชเอาไว้นะครับ

จิกหัวกระชากตบตีอดีต ลูกจ้างแบบนี้นะครับ ค่ะ
เธอเปิดเผยแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานกับอดีตนายจ้างมาสามปี

เมื่อจบการศึกษาวิชาชีพบัญชีนั้นปวสนะฮะ
ก็ลาออกครับเพื่อมาสมัครงานให้ตรงกับที่เรียนมา
แต่อดีตนายจ้างไม่พอใจ
ระหว่างที่รองานใหม่เธอและน้องสาวอีกคน

แม่ทำอยู่ที่ร้านค้าส่งไก่สดแห่งนี้นะครับในวงจรปิดเนี่ย

เนื่องจากคนที่ร้านค้าส่งไก่สดก็แรงงานขาดไงคุณ

แต่ปรากฏว่าอดีตนายจ้างที่มีร้านอยู่ใกล้กันเนี่ย

หลังจากนั้นก็คุกคามกล่าวหาว่าร้าย

แล้วก็ครั้งคลิปเนี่ยฮะก็โอ้โหทั้งตบศีรษะตบหน้าเธอ
หลายครั้งตามที่เห็นในคลิปนะครับ
ความคิดหนูอะค่ะเหมือนกับว่าเขาก็ไม่พอใจ
เพราะเขาก็เคยคูหนูแต่คือแบบ
เขาโทรมาว่าเออเขาคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะออกจากร้านเขาอะไรแบบนี้

พออยู่ดีเขาก็มาว่าว่าหนูไปพูดว่าเขาอะไรแบบนั้น
หนูก็ไม่ได้สนใจอะไรพอวันนี้ค่ะ
ที่เขาลากหนูมาแล้วก็เขาก็มาทำร้ายหนูอะค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นอดีตนายจ้างเก่า
แล้วเหมือนจะไม่พอใจที่เราออกจากการทำงานกับเขามา

อะไรยังไงบ้าง ก็ตอนนี้ไปแจ้งความอยู่ค่ะเขารอสืบสวนสอบสวนนะคะว่าหาหาพยานอะไรแบบนี้ค่ะจะเรียกพยาน
ไปสอบปากคำทีละคนเลยค่ะ เออนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนนัดสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ

คือตำรวจมีการนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาแล้ว
ทั้งฝั่งอดีตนายจ้างฝั่งอดีตลูกจ้าง

แต่ตกลงกันไม่ได้คุณ
เนื่องจากอดีตนายจ้างก็รู้กฎหมาย
บอกว่าอ้าวก็เนี่ยมาตบเนี่ยตบก็จ่ายห้าร้อยบาท

แต่ฝั่งอดีตลูกจ้างไม่ยอมครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นการทั้งข่มขู่คุกคามตามหาเรื่องตลอด
แล้วเธอจะปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินได้ยังไง

นี่เดี๋ยวจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดเลยนะครับ
ฝั่งของอดีตนายจ้างก็บอกไม่เอาห้าร้อยก็ไปขึ้นศาล

นี่ฝั่งผู้เสียหายเขาก็กลัวเหมือนกันนะคุณนะ

ต้องรอให้ทางตำรวจมีการสอบปากคำแล้วก็ความชัดเจนจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรารายงานข่าวให้ทราบกันอีกครั้งนะครับ